มาโน่ก็บอกนะครับว่า เกมกับทางเติร์กเมนิสถานครับที่ศรีสะเกษ
ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ
คือเกมแรกในการอุ่นเครื่องที่เขาจะกลับมารับงาน

ซึ่งก็มีการเปลี่ยนตัวได้ไม่จำกัดเพื่อลองผู้เล่น
ประเด็นแรกคือเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงระเบียบการส่งรายชื่อผู้เล่นเมื่อเดือนที่แล้ว
จึงต้องปรับแผนจากเดิมที่จะส่งชื่อมากกว่า ยี่สิบสาม คนไปอุซเบกิสถานในเดือนหน้า
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องตัดตัวสามสิบให้เหลือยี่สิบสามก็ไม่สามารถเปลี่ยนผู้เล่นระหว่างการแข่งขันได้แล้วนะครับ
มาโน่ก็บอกว่าเกมอุ่นเครื่องทั้งสองนัดจะช่วยตัดสินใจก่อนเลือก ยี่สิบสาม คน
ซึ่งหลังจบวันอาทิตย์นี้นักเตะจากบุรีรำชนบุรีแล้วก็เชียงรายจะมาสมทบกับทีมชุดแรก
ที่กำลังเก็บตัวก่อนอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับบาเรนครับ
ส่วนภารกิจที่สองก็คือการแก้ปัญหาแนวรับ
ซึ่ง น่าเป็นห่วงตรงนี้นะครับ
คือเซ็นเตอร์เนี่ยหลังจากมาเนลทอมเบียเจ็บนะครับ
ขอถอนตัวไปก็ต้องดูฟอร์มจากเกมอุ่นเครื่องด้วยว่า
ใครทดแทนครับก็มีการเรียกจักรพันธ์ไพรสุวรรณเฉลิมศักดิ์อักขีเข้ามา
เพื่อดูว่าใครจะสามารถเล่นตรงนี้ได้
อย่างไรก็ตามมาโน่บอกว่าก็ต้องวางแผนแก้ปัญหาด้วยนะครับ
เพราะว่านักเตะบาดเจ็บ หกถึงเจ็ด คนนอกจาก
มาเรลทอมเบียยังมีชนะทิพย์สงกระสินสุประชัยใจเด็ด
นฤบดินวิรวัฒโนโดมฟิลิปโรเลอร์แล้วก็เควินดีโรมรำ

วันที่ สองถึงแปด มิถุนายนก็คาบเกี่ยวกับชุดใหญ่ในเอเชียนคัพ
รอบคัดเลือกคือวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนมาช่วยทีมชุดใหญ่หรือไม่
ซึ่งนักเตะที่เล่นได้ทั้งสองชุดก็คือกฤษฎากาแมนที่อาจจะเอามาช่วยตรงนี้นะครับ
จากการขาดหายไปของมาเนลทอมเบีย
รวมถึงธนวัฒนซึ้งจิตถาวรสุพนัทเหมือนตาแล้วก็เอกณิตปัญญา
มาโน่บอกว่ากำลังหารือเรื่องนี้กับมาดามแป้งผู้จัดการทีมครับ
แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด
สำหรับทีมชาติไทยทั้งสองชุดคาดว่าจะได้ข้อสรุปในเร็วนี้นะครับ

ประมาณสักเกือบเกือบสองอาทิตย์ได้นะครับยังตกลงกันไม่ได้เลยนะครับ
พฤษภาคมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจอกับเติร์กเมนิสถานที่จังหวัดศรีสะเกษ